ดูเหตุที่จังหวัดนครราชศรีมาค่ะลูกชายเจ๊เกี่ยว
ผู้ประกอบการรถทัวร์ชื่อดังตกลงไปในคลองนะคะ
ก็คาดการณ์กันว่าน่าจะเกิดจากหลับในก็เลยทำให้ขับรถเสียหลักตกลงไปในคลองส่งน้ำนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมตอนนี้นะคะทางกู้ภัยสว่างเมตตานครราชศรีมาก็ลงไปงมนะคะ
เพราะว่าได้รับแจ้งว่าพบศพคนลอยอยู่ในคลองส่งน้ำเขื่อนคนชุม
มันค้างอยู่ตรงนี้นะครับ ใช่ค่ะอยู่ใกล้ใกล้กับหมู่บ้านเวนิสพาร์ค

จากการตรวจสอบแล้วก็พบว่ามีบาดแผลชะกัน

คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าเจ็ดชั่วโมงค่ะ

ตรวจสอบทราบชื่อคือนายรัฐนันเชิดชัยอายุห้าสิบเก้าปี
เป็นบุตรชายของนางสุจินดาเชิดชัย
นายกสมาคมผู้ประกอบการรถโดยสารขนส่ง
เจ้าของสัมประธานรถทัวร์และเจ้าของอู่ประกอบการรถเชิดชัยนะคะ
โดยนายรัฐนันเนี่ยก็มีก็เป็นน้องชายค่ะของนายอัศนีเชิดชัย
อดีตสสแบบบัญชีรายชื่อพักเพื่อไทย
และยังเป็นพี่ชายของนายสุรวุฒิเชิดชัย
อดีตนายกเทศมนตรีนครนครราชศรีมาด้วย
ส่วนการตรวจสอบบริเวณโดยรอบนะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าพบรถจักรยานยนต์ล้มตะแคงอยู่ในพงหญ้า
ไม่พบร่องรอยการเบรกหรือการเฉียวชนแต่อย่างใดค่ะ
จากนั้นทางญาติของผู้เสียชีวิต
ก็เดินทางมาในที่เกิดเหตุมาดูศพ
พร้อมทั้งยืนยันด้วยว่านี่คือศพของนายรัฐนันแน่นอน
ส่วนผู้พบศพค่ะคือนายประวิทย์ดวงจำปา

เขาบอกว่าตัวนายประวิทย์เองทำงานก่อสร้าง

ตอนที่กำลังยืนปัสสาวะอยู่บริเวณป่า

เหลือไปเห็นคล้ายว่าคนนอนคว่ำหน้า

ก็เลยรีบเรียกเพื่อนคนงานให้มาดู
แล้วก็โทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วเบื้องต้นสันนิษฐานว่า
ผู้เสียชีวิตนั้นอาจจะหลับในหรือหลบอะไรสักอย่างหนึ่ง
ทำให้ควบคุมรถไม่อยู่จนเสียหลักตกถนน
แล้วตัวเนี่ยกระเด็นตกลงไปในคลองส่งน้ำ
ศีรษะกระแทกกับของแข็งจนกระทั่งหมดสตินะคะ
แล้วสถานการณ์ตอนนั้นไม่มีใครมาพบเห็น
จึงทำให้ไม่ได้รับการช่วยเหลือและเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
ทางด้านพนักงานสอบสวนสพเมืองนครราชศรีมา

ตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียง
พร้อมทั้งสอบปากคำพยานเพิ่มเติมอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง

ได้ส่งชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาแล้ว
ทางญาติก็จะไปติดต่อรับศพเพื่อบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไป
กำหนดการเบื้องต้นนั้นก็คือจะจัดพิธีรดน้ำศพในวันนี้
ที่วัดสุทธจินดาวรวิหารตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ครับ